กับลูกยิงสุดสวยเพราะว่าเดี๋ยวในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
วันนี้ก็ลงแข่งแล้วก็พรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดครับ
สิบเจ็ด จะมีลูกยิงสุดเทพของแข้งจากทีมไหนบ้างไปชมกันเลยค่ะ อันดับที่
กุ้งสายฟ้าสุราษฎร์ธานีเปิดบ้านดวลเดือดกับพัทยาไทเทค
โดยจังหวะนี้ทีมเจ้าบ้านพรเทพโสนมิตรผ่านบอลให้เอกพงศ์สุรสว่าง
ก่อนโยนบอลมาที่เสาสองให้ณัฐวัฒน์ลักษณะโตแตะบอลด้วยขวาเข้าประตูไปอย่างสวยงาม
อันดับที่สี่โต๊ะเล็กห้องเย็นท่าข้ามพบกับพึ่งพิฆาตนนทบุรี
จังหวะนี้สหรัฐศรีวงกฎเปิดบอลด้วยซ้ายให้กับธีรวัตรวิชางาม
ก่อนยิงด้วยขวาแบบไม่ต้องจับบอลพุ่งเข้าเสาสองไปแบบชิวๆเลยล่ะค่ะ
อันดับที่สามซุปเปอร์แคทนครราชศรีมาเดอะมอลล์วีวัน
มาเยือนถิ่นของทหารน้ำราชนาวี โดยการทำเกมของเจ้าถิ่น พันธวัฒน์ธงชัย
พาบอลขึ้นมาหน้ากรอบเขตโทษ ก่อนส่งบอลให้แข้งจอมเก๋าเจษฎาชูเดช
หมุนตัวหลบผู้รักษาประตูและพลิกบอลด้วยซ้ายเข้าประตูไปแบบเหนือชั้นจริงๆ
อันดับที่ สอง เป็นการพบกันของทีม พี ที ที บลูเวฟชลบุรี เปิดบ้านรับมอเกษมบัณฑิต
โดยจังหวะนี้จิรวัตรส่งบอลให้กับดิเอโก้ซัดบอลด้วยซ้ายแบบเต็มข้อตุงตะข่ายแบบพี่นันทวันทีมเยือนหมดสิทธิ์รับ
อันดับที่หนึ่งตกเป็นของแข้งบราซิเลียนคริสเตียโนซึ่งเกมนี้เหมาซัดแฮตทริกให้กับทีมศรีสะเกษได้อย่างเหนือชั้น
โดยจังหวะนี้กองล่าเหล็กกาชิปบอลโดให้คริสเตียโนที่รออยู่หน้าปากประตูกระโดดตีลังกาวอลเล่ด้วยขวาเข้าประตูไปแบบนายทวารทีมยังไม่ทันตั้งตัวเลยล่ะคะ